หมดจากเรื่องสัตว์แล้วแต่ว่าดิฉันเนี่ยจะพาไปดูอะไรที่มัน
มันใหญ่มากมันยาว คนที่ชอบอะไรใหญ่ๆยาวๆบึกๆอย่างเงี้ย ใหญ่ แบบนี้หนุ่มๆเห็นต้องล็อก

บึกจริงอะไรจริงไปดูกันค่ะ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวยังยังไม่บึกเท่าไหร่ค่อยๆดู

ค่อยดูค่อยดูค่อยลุ้นกันไปว่ามันบึกจริงมันคือปลาบึก ที่บึกมาก
นึกว่าปลาฉลามใหญ่มาก
จริงนะคะนี่คือปลาบึกแห่งแม่น้ำในเขื่อนแก่งกระจานค่ะ
ที่เขื่อนแก่งกระจานตอนนี้นะคะที่เพชรชบุรีเนี่ย
เขาเปิดเทศกาลล่าปลาบึกตามฤดูกาลในช่วงเทศ
การกินปลาพาเที่ยวแก่งกระจานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ
ทางอำเภอเขาจัดขึ้นเป็นประจำ
คือคุณผู้ชมดูภาพมันอาจจะค่อนข้างบางคนน่ากลัวหน่อยนิดนึง
ว่าเป็นการล่าหรือเปล่าแต่จริงแล้วเนี่ยเทศกาลนี้เนี่ย
เขาจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีแต่เขามีข้อกำหนดในการจัด
แล้วก็มีข้อกำหนดที่จะจับปลาบึกขึ้นมาด้วย
เล่าให้ฟังก่อนว่าโดยการจัดกิจกรรมล่าปลาบึกในปีนี้เนี่ยนะคะ
ทางเจ้าพนักงานเดินเรือประมงน้ำจืดเขื่อนแก่งกระจาน
พิธีกรชื่อดัง เขามาล่องเรือบริเวณกลางแม่น้ำในการล่าปลาบึกวันแรก ครับ
จัดกิจกรรมแบบนี้เทศกาลนี้มีกฎก็คือการล่าเนี่ยนะคะ
กำหนดให้ล่าได้ทั้งหมดต่อหนึ่งครั้งเนี่ยนะสามสิบห้าตัวเท่านั้น
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนถึงยี่สิบห้าธันวาคม
และหากประชาชนจับปลาบึกรวมกันได้ครบสามสิบห้าตัวก่อนวันที่ยี่สิบห
ก่อนถึงกำหนดจะถือว่าสิ้นสุดฤดูการล่าปลาบึกทันทีนะคะ
ครบสามสิบห้าตัวเมื่อไหร่สิ้นสุดทันที นะคะและหากพบว่ามีการลักลอบ
จับปลาบึกนอกฤดูกาลถูกปรับตัวละ สองพัน บาท
และยึดปลาที่จับได้ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปด้วย
แบบนี้นี่เอง ใช่แล้วเขามีกฎกติกาอยู่นะคะครับ
การล่าวันแรกเนี่ยแบบนี้คุณได้ปลาบึกตัวใหญ่ขนาดนี้ สามตัว โอ้ใหญ่จริง
น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัมยาวสองเมตรตัวหนึ่งเป็นตัวเมีย
และเพศผู้ตัวผู้ หนึ่งจุดเจ็ด เมตรหนัก เจ็ดสิบกิโลกรัม
แล้วก็ หนึ่งจุดแปดศูนย์ เมตรนะคะหนักหนึ่งร้อยกิโลกรัม
รวมทั้งสิ้นนะคะสองร้อยเก้าสิบกิโลกรัม

ฤดูการนี้เนี่ยนะคะยังเหลืออีกสามสิบสองตัวเท่านั้น

ก็จะนำปลาบึกขนาดเล็กมาปล่อยคืนสู่ธรรมชาติด้วย
เพื่อที่จะให้มันขยายพันธุ์ต่อไป
แล้วก็ตัวมันใหญ่มากมันบึกแบบนี้นะคะ

คือตัวที่มันเป็นแม่พานตัวที่มันยังเล็กอยู่เนี่ย

คือไม่ใช่ว่าจับแล้วจับเลยนะคะ
อันนี้เป็นเทศกาลในช่วงนี้เท่านั้นนะคะ
เดี๋ยวมีเพลงให้คุณผู้ชมฟังด้วยว่า
ใหญ่ยาวขนาดนี้เนี่ยมันต้องยังไงคะคุณ